ตอนนี้มีโจรสาวออกอารวาสขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านนะครับ
ล่าสุดผู้เสียหายเขาสามารถร่วมตัว
ไปรวบตัวแม่ของผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
คือแม่ย้อนกลับมาเอารถของลูกสาวเพื่อกลับบ้านครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยนะครับ
ถนนชายางกูลตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีเอาไว้อย่างชัดเจน
กำลังดำเนินการขโมยอยู่นะครับ
ต่อมาครับนางสาวท่านนันชนกสุโภภาคอายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
เป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นแม่ของคนที่ขโมยรถไปก่อนหน้านี้
รวบตัวเอาไว้ได้นะฮะก็นำตัวไปสอบสวน
จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยกลับไปพบผู้ก่อเหตุก็คือ
นางเอ๋นามสมมุติอายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของนางอ้อนำรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายหลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และจากการสอบถามแม่ของผู้ก่อเหตุ
ยังคงให้การปฏิเสธบอกว่าไม่รู้เห็นกับการขโมยรถของลูกสาวที่เกิดขึ้น
แค่มารอรับลูกสาวที่เดินทางมาจากภาคกลางแต่ก็ไม่ยอมบอกว่ามาจากจังหวัดใด
ทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพักของนางอ้อน
ในเขตตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีแต่ก็ไม่พบลูกสาว
เพียงรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยยี่ห้อยามาฮ่าสีส้มดำนี่แหละ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงเก้าเจ็ดห้าห้าอุบล
เจ้าหน้าที่ก็ยึดไปตรวจสอบพบว่ารถคันนี้ได้มีการแจ้งหายเอาไว้เมื่อเดือนที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ
ตรวจสอบเพราะว่าเป็นรถที่ถูกแจ้งหายคือขโมยมาเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้เสียหายไปดูรถด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่านางเอผู้ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นคนเดียวกันกับคนร้ายที่ปรากฏในภาพวงจรปิด
เหตุลักษัพรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและอำเภอวารินชำราบกว่าสิบคัน
ซึ่งสร้างความเด็บร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ
ล่าสุดเพจดังก็มีการโพสต์เรื่องราวดังกล่าวลงในโลกโซเชียลจนกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตนั้นสนใจเป็นอย่างมาก
เมืองต้นตำรวจก็ได้ออกหมายเรื่องของการติดตามนางสาวเอ๋มาแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็คาดว่าหลบซ่อนตัวอยู่ส่วนแม่เองก็ถูกคุมตัวไว้ก่อนจะแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจรเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ